สำหรับบ่าววีอาสยาม ถูก โอ้เป็นประเด็น มาก
ต้องได้มีการโพสต์รูปภาพของตัวเองนะคะ
ในภาพเนี่ยก็มีทั้งเพื่อนมีทั้งกาแฟและมีใบกระท่อม

ถือว่าผิดกฎหมายในบ้านเรากลายเป็นกระแสฮือฮาว่อนโลกโซเชียลเลยค่ะ
และต้องบอกเลยว่าทางปปศภาคเก้านะคะเขามีการติดตามตัวบ่าวีอาสยาม
เพื่อมาสอบสวนชี้แจงถึงรายละเอียดที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ
เรื่องราวจะเป็นยังไงวันนี้ติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
หลังจากที่นายวีรยุทธ์นานช้าหรือบ่าวีอาสยาม
นักร้องเพลงลูกทุ่งเพื่อชีวิตปากใต้ได้นั่งดื่มกาแฟกับใบกระท่อมที่บ้านพัก
และมีการโพสต์โชว์ในเฟซบุ๊คเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
โดยในภาพดังกล่าวยังปรากฏภาพผู้ชายนั่งที่โต๊ะเก้าอี้หินอ่อนสามคน
ซึ่งรวมถึงบ่าวีที่ในมือถือกาแฟ และมีการตั้งข้อสงสัยว่าในมือคือใบกระท่อมหรือไม่
เมื่อมีการโพสต์ภาพนี้ออกไป มีคนสนใจดูนับหมื่นคน
ต่างแสดงความเห็นต่างนานาเพราะใบกระท่อมถือเป็นยาเสพติดประเภทห้า
แต่ภายหลังนักร้องดังได้ลบภาพดังกล่าวออกไปแล้ว
โดยเจ้าหน้าที่ปปสภาคเก้าพร้อมทั้งตำรวจสถานีตำรวจภูธรบ้านในควร
ได้เดินทางมาติดตามตัวนายวีรยุทธ์นานช้าหรือบ่าวีนักร้องชื่อดัง
และยังรับราชการเป็นทหารอากาศที่บ้านพักจังหวัดตรังแต่ไม่พบตัว
จึงสั่งให้ดำเนินการติดตามสืบสวนสอบสวนกระทั่งวันนี้
พันตำรวจโทวิเชียนโสบุญ สารวัตรสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบ้านในควร
พร้อมตำรวจได้ไปติดตามตัวบ่าวีที่บ้านพักอีกครั้งแต่ไม่เจอตัว
พบเพียงน้องชายบ่าวีซึ่งไม่ได้เปิดเผยอะไรกับเจ้าหน้าที่
และให้เหตุผลว่าไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
แต่วันดังกล่าวเป็นวันฮารีรายอของพี่น้องชาวไทยมุสลิม
จึงมีการพบปะญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเท่านั้น
ส่วนจะเป็นใบกระท่อมหรือไม่เจ้าตัวไม่ทราบ
ทั้งนี้ตามกำหนดเดิมบ่าวีจะมาพบกับตำรวจฝ่ายสืบสวนสอบสวน
เพื่อให้รายละเอียดข้อความและภาพในเฟซบุ๊ก
แต่เมื่อถึงเวลาที่นัดหมาย สิบ นาฬิกากลับไม่ปรากฏตัวค่ะ
ขณะที่ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐได้รับคำชี้แจง
จากประชาสัมพันธ์ต้นสังกัดของนักร้องชื่อดังว่า
ได้มีการพูดคุยกับบ่าวีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ได้รับคำยืนยันว่าไม่ใช่คนโพสต์
ทั้งนี้ยอมรับว่าได้ถือใบกระท่อมจริง

และนักร้องดังยังไม่ทราบว่าถูกตำรวจเรียกตัว
โดยหลังจากนี้อาจมีการทำหนังสือชี้แจงกับสื่อมวลชนอีกครั้ง